มาดูกันสำหรับกรณีเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เด็กนักเรียนมหกคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ อืม
ปาดหน้าเขาแล้วก็ปาดหน้าแล้วก็มีการมาจอดขวาง
บอกคนขับรถกระบะเป็นพระสงฆ์ด้วยนะคะ
หาบอก พระหลวงพ่อใจเย็นครับ ผมมันเห็นยังอยู่หลวงพ่อคือมาจอดรถบอกว่าแค่
ปาดหน้าแค่นั้นเอง แล้วปาดหน้าผมเป็นหยังครับ ผมผมผมผมผมก็บ่ได้เห็นหยังผมบ่ได้ ใจร้อน ผมใจร้อนหยังครับ บอกก็บ่ได้เห็นหยังไป หยังโตจังใจร้อนโตใจร้อน แห้งบ่ เออกะ

หลวงพ่อก็บอกว่าอย่าใจร้อนแห้ง

คือมาจอดตัดหน้าผมจะสิไม่คือเหตุจะสิ บ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาบัดโตได้ปัด ปัญหาของเฮาเฮ็ดให้มันมีปัญหา ผมปาดหน้าของหลวงพ่อไหนหลวงพ่อนะครับมาแล้วก็จอดต่อหน้า หลวงพ่อครับมาแล้วก็จอดต่อหน้าผมผมไม่ปาดหน้าหลวงพ่อจังไหน เลย แต่ทั้งนั้นโตสิเอาจังไหนโตสิเอาจังไหนหลวงพ่อน่ะสิเอาจังไหน
ตกลงเลยไม่รู้ว่าใครใจร้อน

ล้ำประเสริฐนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคมในจังหวัดสุรินทร์เนี่ย

ขณะที่กำลังมีปากเสียงกับพระสงฆ์รูปหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วน้องเขาก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าอยากที่จะให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็อยากให้คนในสังคมออนไลน์ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในข้อความเขียนระบุบอกว่า
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อยาให้พ่อในพื้นที่อำเภอท่าตูม
ระหว่างทางมีรถกระบะสีดำขับตามหลังมา

รถกระบะคันนี้ก็เร่งเครื่องขับแซงไปข้างหน้า
แล้วก็ขับเข้ามาจอดขวางทางเขาเลย

จากนั้นมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินลงจากรถกระบะ
มาต่อว่าเขาอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะว่า
ใจร้อนมากใช่ไหมใจร้อนทำไมใจเย็นหน่อย
ขับขี่รถเนี่ยมันก็แค่ปาดหน้าเองมีปัญหาเหรอ ใช่ค่ะก็พูดทั้งคู่นะคะก็เลยเกิดเป็นการมีปากเสียงกันเกิดขึ้นพอคลิปนี้ถูกแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลายเนี่ยหลายคนก็แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าเอ๊ะเป็นการกระทำของพระสงฆ์ที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า ท่านพูดเป็นภาษาอีสานนะ
สร้างความเสื่อมเสียให้กับศาสนาหรือเปล่า

พระสงฆ์รูปนี้ที่อยู่ในคลิปนี้
ได้ขอให้ชาวบ้านโทรไปหาน้องเจ้าของคลิป
แล้วบอกว่าให้ลบวีดีโอออกจากเฟซบุ๊กซะ

มือจะให้เงินเขาแล้วก็ลบให้หน่อยอย่างนี้เหรอ?